ว่างานนี้งานใหญ่ถึงแม้จะประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่บ้าง
แต่ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปงานนี้เต็มที่ไปเลย
ดูเอาละกันน้ำท่วมยังมันได้ขนาดนี้
โอ้ยแน่ใจนะงานบุญแน่
นะวิ งานไม่ใหญ่แน่นะ
เขาบอกว่าน้ำท่วมก็ไม่เป็นอุปสรรคใน
นี่แต่ละคนจัดเต็ม

เต็มคาราเบล โอ้โห
โอ้โหว่ายน้ำมาเลยเหรอ

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานบุญกระถิ่นที่วัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

อาศัยช่วงน้ำลงนี่คือน้ำลงแล้วนะ

ไฮไลท์ต่างที่เราได้เห็นพี่คนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าจัดแน่นจัดเต็ม
แล้วคนอื่นจะไปรออะไรก็ร่วมจัดกันไปด้วย
เขาว่ากันว่าการที่เขาทำเต็มที่อย่างนี้
มันเหมือนเป็นการแผ่ความสนุกให้กับใครหลายคนที่กำลังเครียดจากน้ำท่วม
มันก็เป็นการทำบุญทำทานอย่างหนึ่งนะ
ทำให้คนอื่นมีความสุขได้มันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะคุณชิสาน้องใบตอง
แล้วชาวเน็ตพอได้เห็นคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์กันเยอะ
บอกเลยว่าโอ้ยไม่มีอุปสรรคใดถ้าคนมีใจอยากจะทำบุญ
อันนี้มันเรื่องจริงนะยังไงซะขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะฮะ
เราได้มาจากแตรวงครูตามิวสิกที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีโอกาสอยากจะลองไปจ้างแตรวงภูตาก็ลองดู
ขนาดน้ำท่วมขนาดนี้แกยังลุยเลย
เล่นใหญ่เล่นจริงจังมากอันนี้นับถือใจเลยด้วย
ระวังฮ่องกงฟุตนะคะนิดนึงอ้าวจริงนี่เขาเป็นห่วงเป็นไง
น้ำมันท่วมก็รักษาสุขภาพกันไปด้วยกันละกันนะคะ